ก็อาจจะเก็บช่วงนี้ด้วยครับ บ้านเรา

ครอบครัวจริงตอนนี้หรือครอบครัวในอนาคต อ่า

ตอนนี้ผมก็เริ่มจะอายุ ยี่สิบหก แล้วเนาะ

เราก็ต้องเก็บเงินไว้บ้างครับผม

จะเรียกว่าวางรากฐานก็ไม่ได้แต่ว่า

ผมก็อยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้า เองซึ่ง

ของยี่สิบอะครับอีกแป๊บเราก็ใกล้จะสามสิบแล้วคือเราต้องมาวางแผนว่าเฮ้ย

เราจะต้องเก็บเพื่ออะไรบ้าง
แล้วก็คืองานในวงการ

อ่า

จริงอันนี้ผมรู้สึกว่าอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่ง

เราเราเราก็ต้องทำตัวให้พร้อมไว้ก่อน

ตอนนี้ก็เฟรมครับผม
ตอนนี้ก็เป็น อ่ายัง อันนี้คือแฟนเต็มปากใช่ไหมครับ
ยังเรียกว่าเป็นเพื่อนคนสนิทแล้วกันครับผม
สนิทขนาดไหนคะ มันยังไม่ขยับ อ่าในแง่ของความ
ในในแง่ของสถานะเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเพื่อนคนสนิทเนาะ
แต่ว่าความสัมพันธ์มันมันมันก็มันก็เขาเรียกว่ามันมันมันก็ดีมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหม

เพราะว่าคือมันเป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่า
เราอาจจะต้องแบบดูซื้อของอะไรให้กันเล็กน้อย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าต่างคนก็ต้องต่างทำงานก็

เป็นดอกไม้หรือไง ดอกไม้ครับผมของเล็กๆน้อย เออเออตอนนี้ก็คือแบบเรื่อย ๆ เรื่อยๆ
ครับเรื่อยๆครับความสัมพันธ์ก็ อยู่เรื่อยๆครับ ใช้
ปกติคนอื่นเขาเรียกเพื่อนคนสนิทใช่ไหม

เพื่อนคนสนิทเนาะ อะอย่าง
เป็นเรื่องของอนาคตละกันครับผม

เขาเหมือนโดนมีคนเข้ามาแบบโจมตี
เหมือนมีคนเข้ามาแซวเขาคุกคามอะไรอย่างนี้

ว่าแบบหน้าอกใหญ่อะไรอย่างนี้เราเรายังไงบ้างคะ
จริงผมคิดว่าคือคือผมอะ

มาก ซึ่งผมเข้าใจในในการที่ว่า

ตัวเขาเลยที่เขาจะต้องโดนแบบนี้บ่อย

เขาอาจจะแบบแต่งตัวดูแบบ

คือมันไม่ใช่มัน
เขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา

แล้วผมรู้สึกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าพูดตามตรงนะผมผมเชื่อผมเชื่อว่า

แข็งแข็งแรงในแง่ที่ว่าการ

บางทีมันเกินไปเห็นเขาบอกว่าแบบ

อยู่ส่งรูปมาส่งวีดีโอมา

ดูให้หน่อยแล้วผมว่าเออมันน่ากลัวจริงอะ

รู้สึกมันแบบ มัน

อะไรที่มันแบบไม่ค่อยน่าดูอะ

คือเราต้องอยู่ข้างเขาอย่างเดียวเลยครับ

ข้อแรกเราต้องเชื่อเขาว่าเขาสามารถจัดการได้
แต่ในขณะเดียวกันเขาต้องการแรง support

คือแฟนคลับเขามีเด็กเยอะด้วย
คือเวลาที่ใครเม้นต์อะไรที่แบบน่ากลัวรุนแรงเกินไป
ผมเชื่อนะว่าเขาห่วง

แทนแฟนคลับซึ่งการที่เขาออกมา

เขาเองและแฟนคลับเขาครับ จริงๆเรา

ถ้ามันมาแบบในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย อืมถ้ามัน

ก็น่ากลัวเนาะ

ขึ้นกับใครเลย ใน
ในแง่ตัวเขาเนี่ยผมเป็นห่วง

ของสังคมเราเห็นว่าคน
หลายคนโดนแบบนี้เยอะมาก

ขึ้นเลยครับ ถ้าเกิดว่าเขา
รู้สึกว่าเขาไม่คือผมไม่รู้ว่า

ขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะ

หยุดยัง อืม
จริงต้องบอกว่ามีมาเรื่อย
อยๆแหละครับ แต่ว่าผมผม

พูดไปแล้วอะสังคมได้รับ
รู้มันมีการที่ตื่นตัว
ทั้งเรื่องนี้เกิดขึ้น เรา

ขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ ได้รางวัล
ปีแล้วเธอ